ที่สตูนนะครับมันมีเหตุที่โอ้โหนี่ก็หนักเลยนะฮะ
ลูกชายเนี่ยดมกาวแล้วหลอนใช้จอบเนี่ยทุบหัวแม่ที่อายุเจ็ดสิบปีแล้วจนเสียชีวิต
แต่ตอนนี้หนีไปนะฮะแต่ว่ามีรายงานล่าสุดว่าจับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังก่อเหตุนี่ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับแล้วคนก่อเหตุเพิ่งออกจากคุกมาได้แค่ สามสี่ วันนะฮะ
นี่ท้องที่สพละงูนะครับท่านผู้ชมครับ ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุในบ้านพักหลังหนึ่งที่หมู่เก้า ค่ะ
ตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูนนะครับ บ้านปูนชั้นเดียวอยู่ติดกับมัสยิดนะฮะ
มัศยิตบ้านเกาะนางคำนะครับ ชาวบ้านเขาก็มาดูที่เกิดเหตุกัน
ผู้ที่เสียชีวิตอายุเจ็ดสิบปีนะฮะชื่อนางฟาติมะนะฮะเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
สภาพศพก็คือที่ศีรษะด้านขวาเนี่ยมีรอยถูกทุบด้วยของแข็ง
และใกล้ใกล้กับศพแถวที่เกิดเหตุนี่ก็มีจอบวางอยู่นะฮะ
คาดว่าเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะครับ
ขณะเกิดเหตุผู้ตายอยู่กับลูกชายแค่สองคนที่บ้านนะฮะ
เนื่องจากสามีเนี่ยไปหาหมอที่อำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลา
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้แหละฮะสิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา คาดว่าคนก่อเหตุคือลูกชายของผู้ตายชื่อนายชีวิน
หวันตาหลาอายุสี่สิบเอ็ดปี ซึ่งไม่อยู่ที่บ้านนะฮะแต่ชาวบ้านบอกว่านายชีวินเนี่ยแหละ
เพราะว่าเขาชอบหลอนแล้วก็ติดกาวด้วยติดสารระเหยชอบดมกาว
พอชาวบ้านให้ข้อมูลกับตำรวจนะฮะตำรวจก็กระจายกำลังออกติดตามตัวนะครับ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งหนึ่งในชุมชน นี่ตรงนี้นะฮะ นายชีวินลูกชายของผู้ตาย
เสื้อสีเหลืองเนี่ยกางเกงขาสั้น นะเข้ามาซื้อของที่ร้านตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที
คาดว่าเป็นช่วงที่ก่อเหตุทำร้ายแม่จนเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เพราะตำรวจได้รับแจ้งเหตุตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
เท้าเปล่าเลยนะฮะเข้ามาซื้อของตรงนี้นะ
จากนั้นก็หายไปเลยนะครับ
ชาวบ้านที่ไปเจอศพในบ้านเนี่ยนะฮะบอกว่าแฟนเนี่ย โทรมาหา
บอกให้ช่วยไปดูที่บ้านหลังเกิดเหตุหน่อยเนื่องจากเห็นนายชีวินลูกชายของผู้ตาย
จูงรถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไป ก็มาดูก็เห็นรองเท้าเนี่ยอยู่ที่หน้าบ้าน
คนที่ไปเจอศพนะฮะพี่ผู้ชายขวามือนี่นะฮะ
เห็นรองเท้าหน้าบ้านก็เดินเข้าไปดูที่ประตูบ้านซึ่งไม่ได้ล็อกนะฮะ พอ
เข้าไปดูในบ้านเนี่ยส่งเสียงเรียกก็ไม่มีใครตอบนะครับ
เข้าไปดูในห้องนอนพยายามผลักประตูห้องนอนแต่เหมือนมีอะไรมาขวางเอาไว้
พอผลักเข้าไปได้เนี่ยปรากฏว่าที่ขวางไว้เนี่ยคือร่างของเจ้าของบ้านที่เสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งตอนที่พบเนี่ยตัวแข็งไปหมดแล้วนะฮะก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจนะครับ
แต่ว่าสังเกตเห็นว่ามีรองเท้าแต่ว่าหน้าหน้าหน้าบ้านนี่มีรองเท้าอยู่แต่หลังก็มีรองเท้าอยู่
ก็เลย เปิดตู้เข้าไปเปิดตู้ตอนนี้ตู้ตอนนี้มันปิดอยู่แต่เปิดได้
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า
ในพื้นที่นะฮะบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่านายชีวินลูกชายผู้ตาย
ผู้ก่อเหตุฆ่าแม่ตัวเองเพราะว่าดมกาวจนประสาทหลอนนะครับเคยติดคุกสิบกว่าปีด้วย
ในคดีทำร้ายอดีตผู้ใหญ่บ้านมีคดีรักทรัพย์อีกนะฮะ
ออกจากเรือนจำมาได้แค่สามสี่วัน แล้วชอบทำร้ายเด็กในหมู่บ้านด้วย
เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสองก็ไปนั่งยิ้มอยู่หน้าหมู่บ้าน
วันนี้นี่ก่อเหตุฆ่าแม่ตัวเองเลย แล้วหนีไปเนี่ย
บ้านเขาบอกเขาภาวะกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับเขากลัวจะไม่ปลอดภัย
ส่วนการตามตัวผู้ก่อเหตุนะฮะสพละงูก็เร่งติดตามตัวนะฮะ
แล้วก็ไปดูที่ เพจเฟซบุ๊คของอบตกำแพงอำเภอละงูสตูน
อันนี้ก็โพสต์วงจรปิดตรงนี้เอาไว้นะฮะเพื่อให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสนะครับ
ล่าสุด สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมามีรายงานว่า
ตำรวจเนี่ยเจอตัวแล้วนะฮะนายชีวินลูกชายของผู้ตายไปอยู่บังกะโลแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สองตะบนปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลห่างจากบ้านตัวเองสิบกิโลเมตร
เป็นภาพช่วงที่ตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มตัวนะครับ
คือ ขี่จักรยานยนต์มาถึงตรงนี้เนี่ยสิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะฮะ
ตอนไปอยู่ที่ร้านค้าเนี่ยประมาณสิบเอ็ดนาฬิกากว่า
แล้วเสื้อเหลืองตัวนี้เลยนะฮะ ที่ไปซื้อของขี่จักรยานยนต์มาหลบอยู่ที่นี่นะฮะ
ตำรวจก็เข้าไปเคาะประตูหน้าห้องแล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้
พร้อมกับค้อนหนึ่งอันแล้วก็เงินอีกจำนวนนึง
กูบอก
ออกมาคุย ออกมา ออกมาคุย

เปิดที่ เนาะ